ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่กลัวกฎหมายไม่อายใครไม่สนด้วยว่าใครจะเดือดร้อน
รถจอดติดไฟแดงอยู่นะคะอยู่ดีมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ขึ้นไปบนทางเท้า
มันไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายมันอันตรายกับรถคันอื่นด้วยเพราะมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ
ที่มันเป็นพี่ เลี้ยง ไอ้ปอปลาง แล้วก็น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใคร วะเนี่ย ทีมที่ช่วยเปิดมุมมอง ไม่เกี่ยวอะไรกับใครนะ ไม่เกี่ยวกับเรามันขึ้นไปเอง
โอ้ยแท็กซี่นี่โคตรซวยเลยแล้วน้ำอะไรเนี่ยหกเต็มเลย มันถือน้ำมาดิ เด็กปะเนี่ย
นี่ค่ะเพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้

รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่บนทางเท้า
แล้วคงจะเสียหลักดูแล้วใครซวย
แท็กซี่ แท็กซี่ไม่รู้เรื่อง
จอดติดไฟแดงอยู่เอาโดนชนเฉย
จังหวะมันเป็นทางลาดลาดลงนะตรงทางเท้า ดูสิคะ
แต่ก็คุณก็ไปขึ้นไปขี่ได้ยังไงใช่ไหม
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วผิดกฎจราจรอยู่แล้ว
แล้วมันก็เดือดร้อนคนอื่นด้วยทั้งคนที่เดินอยู่บนทางเท้า
รถแท็กซี่ที่เขาจอดรถติดอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
โดนชนเฉยเนี่ยค่ะ
บรรดารายเดอร์แถวนี้ก็เขาก็มีน้ำใจไปช่วย
ไปช่วยนั่นแหละก็รู้ว่าคุณเจ็บแต่คุณทำผิดไง
ถ้าคุณขี่มาปกติคุณก็คงไม่เจ็บ

นี่เห็นไหมเขาเข้าไปแสดงความเห็นกันเนี่ย

ใช่เขาก็แบบ โอ้โหสงสารจังเลย ไม่เกี่ยว กับเรา

แต่ละคนก็ล้วนแต่แบบเป็นห่วงเป็นใหญ่
แล้วไอ้เรื่องขับรถขี่รถบนทางเท้าอะ

เป็นบทเรียนราคาแพงก็หลายเรื่อง

บางคนบอกว่าเป็นคลิปสิบวินาที
ที่คุ้มค่าแก่การดูเหลือเกิน
พร้อมกับแสดงความเป็นห่วงหนุ่มคนนี้ไปด้วย